ติดตามเรื่องของทีมชาติไทยครับทั้งสองชุดนะครับ
เพราะว่าในช่วงโทรเมนต์ตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลลีกในบ้านเรายังไม่จบดี

อาจจะได้นักกีฬาที่ไม่ได้ฟูลทีมไปแข่งขันนะครับ
ก็คงได้แจ้งให้ทราบแล้วก็คงคุยกันไว้ล่วงหน้าไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องศักยภาพ
กีฬาเองเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
สิบสองถึงยี่สิบสามพฤษภาคมนะครับ
บอลชายเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มแข่งขันก่อนพิธีเปิดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ซึ่งนะครับโปรแกรมมันชนกับฟุตบอลภายในประเทศทั้งสามรายการ
ซึ่งคุณกรวีปริศนานันทกุลครับรักษาการประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทไทยลีก
ก็บอกว่าได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ไปแล้วตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่โค้ชทั้งสองทีม
เมื่อถึงเดือนพฤษภาคมในการแข่งขันซีเกมก็จะประสานขอตัวนักกีฬาจากสโมสรเอง
ทำให้เงื่อนไขของเวลาเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้เลื่อนโปรแกรมฟุตบอลลีกในประเทศจากนี้ได้อีกครับ
ส่วนประเด็นจากศึกไทยลีกที่ขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ เสมอกับบุรีรัมย์ศูนย์ศูนย์มีจังหวะนี้ครับ
แฟนบอลขอนแก่นรายหนึ่งเนี่ยปาลูกบอลเข้าไปนะครับในจังหวะที่ธีราทรเนี่ยกำลังจะเล่นเตะมุม
ซึ่งเจ้าตัวก็หันมาทำสมาธิแล้วก็ ตะนางตาเล่นต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการโพสต์ข้อความนะครับซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็ บอกว่า
ใครที่ไม่พอใจที่เขาเนี่ยปาบอลใส่ธีราทรเนี่ยให้ทักแชทส่วนตัวมาได้เลยครับแล้วก็
ก็ได้ออกมาแถลงการขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็ลงโทษแฟนบอลรายนี้นะครับ
ไม่ให้เข้าสนามในเกมที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นผู้จัดทุกรายการเลยนะครับ
กว่าจะมีการประกาศในการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จากนั้นธีรทรก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวต่อกลับแฟนบอลรายนี้สุดเจ็บแสบเลยนะครับ
ก็มีเนื้อหาใจความประมาณแบบนี้นะครับว่า
อย่างน้อยตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ทำอะไรเพื่อชาติสร้างชื่อเสียงใน
คนไทยที่ไปได้แชมป์เจลีกแล้วตัวของคุณน่ะทำอะไรเพื่อประเทศไทยบ้างนะครับ ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลฟุตซอลนะครับชิงแชมป์อาเซียนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับของกลุ่มเอนัดที่สองทีมไทยนะครับลงเตะต่อเนื่องเลย
ก็เอาชนะกัมพูชาไปขาดลอยนะครับ สิบหกต่อ
ทำให้ สองเกมแรกในโทรเมนต์นี้นะครับ
ยิงรวมกันไปแล้วเนี่ยถึงยี่สิบเก้าประตูด้วยกันนะครับ
เกมแรกชนะบรูไนไป สิบสามศูนย์ นะครับ
หลังเกมเนี่ยพีรพัฒน์แก้ววิไลที่ยิงสองประตูในเกมนี้ก็บอกว่า
ทีมไทยต้องโฟกัสไปทีละเกมยังไม่ต้องมองถึงการผ่านเข้าสู่รอบรองนะครับ
เพราะทุกทีมต่างมีจุดแข็งที่จะประมาทไม่ได้
โดยรวมนะครับฟอร์มก็ทำได้ตามมาตรฐาน
ส่วนสิ่งที่ต้องปรับจริงน่าจะเป็นเกมรับ
กับการจบสกอร์ที่จะพยายามทำให้ดีกว่านี้
โปรแกรมนัดต่อไปนะครับพบกับอินโดนีเซียในวันที่ห้าเมษายนนี้
วันพรุ่งนี้นะครับเวลาห้าโมงเย็นครับ